เมื่อวานนี้เรานำเสนอคลิปคลิปหนึ่งไปนะที่โอ้โหหลายคนเห็นแล้วรู้สึกสะเทือนใจมาก
เป็นคลิปที่พ่อเนี่ยทำร้ายลูกลูกเพิ่งจะสองขวบเองอะค่ะ
เตะก้านคอทั้งเหยียบหัวทั้งถีบทั้งตบ
แล้วก็ใช้ด้ามไม้กวาดเนี่ยฟาดจนลูกเนี่ยซุดลงไปนั่งกับพื้นแล้ว
อันนี้เป็นคลิปที่นายจ้างของพ่อคนนี้นะคะเป็นคนใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายเอาไว้
แล้วก็เนี่ยเขียนข้อความโพสต์ลงในเฟซบุ๊กเขียนว่าขอโทษด้วยนะไอ้หนูที่ลุงช่วยถึงที่สุดแล้ว
ด้วยกฎหมายเมืองไทยลุงไม่สามารถทำได้มากกว่านี้จริง
ค่ะ นายพิรุณตู้ทับทิมเจ้าของโพสต์เนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ผู้ชายคนนี้ที่เป็นพ่อเนี่ยเป็นลูกจ้างที่เข้ามาสมัครงานกับเขาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
คือเขาเปิดเป็นคาแคร์แล้วก็มีหอพักด้วย
ก็รับมาเพราะเห็นว่ามากับภรรยาแล้วก็ลูกวัยสองขวบ
ก็ให้มานอนที่บ้านพักของคนงานในคาแคร์นั่นแหละ
ทีนี้ปรากฏว่าคืนวันที่สองมีนาคม
เพื่อนเขาที่เป็นเจ้าของหอพักที่อยู่ติดกับบ้านพักคนงานอะ
บอกว่าคนงานที่รับมาทำเสียงทำงานเสียงดังรบกวนคนเช่าห้องพัก
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะไล่ออก
ทีนี้ปรากฏว่าเอกใจก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูว่า
มันเสียงดังอะไรก็เห็นภาพนี้ค่ะ
เห็นภาพที่พ่อเนี่ยทำร้ายลูกอย่างบ้าคลั่งเขาใช้คำนี้เลยนะ
โหดร้ายทารุณจนเด็กร้องไห้เขาบอกเขารับไม่ได้จริง
เอาหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เนี่ยที่เป็นภาพแอบถ่ายเนี่ยนะคะ
ไปแจ้งความที่สนสารแดงด้วย
หลังเกิดเหตุเขาก็นำตัวเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เด็กเนี่ยมีอาการตัวสั่นแล้วก็กุมมือตลอดเวลาลักษณะเหมือนเป็นกังวล
แต่หลังจากที่พากลับมาบ้านแล้วก็พยายามดูแลก็เริ่มร่าเริงขึ้นแล้วก็ตอบโต้ได้เป็นปกติ
ทีนี้ปรากฏว่ามันมีวลีหนึ่งออกมาจากพ่อแม่ของน้องวัยสองขวบ
ขวบคนนี้บอกว่าเด็กดื้อมากใครอยากเลี้ยงก็เอาไปเลย

ก่อนหน้านี้จะเอาไปทิ้งหลายทีแล้วแต่ว่าใจไม่ถึงพอ
ผมก็ถามไปตีเขาทำไมเขาบอกว่ามันสนมากพี่เบื่อ
ใครจะเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงถ้าไม่เอาผมจะโยนทิ้งข้างทางนะเนี่ย
แม่เขาก็ผมก็ถามว่าเฮ้ยทำไมพูดจาแบบนี้
ตำรวจเขาก็หันมาสายตรวจบอกว่าเฮ้ยเองพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
เป็นพ่อเป็นแม่คนพ่อแม่เขาจริงหรือเปล่า
เขาก็บอกว่ายืนยันว่าใช่เขาเป็นพ่อแม่จริง
เขาก็บอกว่าเนี่ยจะจะแอบเอาไปทิ้งหลายครั้งแล้ว แต่ก็ทำไม่ลงเขายังพูดอยู่คำเดียวว่าทำไม่ลง ผมก็เลยบอกเอ้ยแปลกนะ
ผมก็เลยกังวลไงว่าอยู่กับเด็กไม่ได้
อยู่กับพ่อแม่เด็กไม่ได้แล้วแบบนี้คือความคิดเขาผิดแปลกไปมากอะ
อันนี้คือนายจ้างนะทีนี้ไปฟังเสียงพ่อหน่อยดีไหมคะ
พ่อเนี่ยคือในบิ๊กมาพร้อมกับแม่ด้วยนะคะ
ก็มาให้ปากคำที่สถานีตำรวจนายบิ๊กยอมรับว่าวันเกิดเหตุเมาค่ะ
แล้วก็โมโหลูกมากที่ลูกดื้อมากเลยเอาด้ามไม้กวาดพลาสติกตีลูก
ตามภาษาพ่อสั่งสอนลูกไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่
ปกติไม่ได้เป็นคนตีลูกนะมีแค่บางครั้งเท่านั้นแหละที่ตี
แต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงอุตภาพที่ออกมาเนี่ย
ไม่รุนแรงค่ะรุนแรงมาก มันคือกระทืบทั้งตบทั้งตีทั้งฟาด
แล้วตำรวจก็เลยถามถึงประโยคที่บอกว่าจริงเหรอที่บอกว่า
ดื้อมากใครอยากเอาไปเลี้ยงก็เอาไปเลยจะทิ้งหลายทีแล้ว
เขาก็บอกว่าพูดจริงแต่พูดเพราะตอนนั้นอยู่ในอารมณ์โมโห
ยืนยันว่าไม่กล้าทำหรอกแบบที่พูด
หลังเกิดเรื่องก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
ไปมองหน้าลูกทีไรก็รู้สึกสงสารลูกมาก
ผมสอนสอนด้วยแล้วตีด้วยพี่แต่วันนั้นคือผมเมาผมเลยตีแรงไปหน่อยผมก็ยอมรับผิดนะ
นั้นผมก็มารับข้อเก่าหาทุกอย่าง
คือไม่หนีไปไหนพาลูกไปหาหมอ ทุกอย่างพี่ แล้วทำไมเราบอกว่าเออเหมือนกับอยากจะเอาลูกเนี่ยไปให้คนอื่นเลี้ยงหรืออยากจะทิ้ง เราถึงพูดแบบนี้ครับผม ก็เพราะ โมโหพี่ ยอมรับว่าเราพูดจริง พูดจริงโมโหครับ
ทำให้หลายคนคิดว่านี่คุณเป็นพ่อเป็นแม่เขาจริงหรือเปล่า

เออไม่สงสารลูกบ้างเหรอ?
ซึ่งตำรวจสนสารแดงก็แจ้งข้อหาในบิ๊ก

แล้วก็ความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กมาตรา ยี่สิบหก ด้วย
ส่วนเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เดินทางมาสอบปากคำในบิ๊กและภรรยาที่สถานีตำรวจ
เพื่อดูว่าจะสามารถนำเด็กไปดูแลเยียวยาที่บ้านพักเด็กและครอบครัวได้หรือเปล่า
เพราะว่าทั้งนายบิ๊กและภรรยาเองเนี่ยไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งค่ะ
เป็นห่วงเป็นห่วงชีวิตเด็กเหลือเกิน

เพราะว่าถ้าเกิดพ่อเมาอีกก็คงหนักกว่านี้อีก